สลดที่เกิดขึ้นที่อินเดียค่ะ เมื่อมีชายคนนึงนะคะ ใช้มีด
อาวุธมีดนั้นไปแทงสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตไปทั้งหมด สิบสี่ คน
แล้วเขาก็ฆ่าตัวตายตามค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบหาสาเหตุค่ะ
ชายชาวอินเดียรายหนึ่งก่อเหตุใช้มีดสังหารโหดสมาชิกในครอบครัวในเมืองทาเนรัฐมหาราตระทางตะวันตกของประเทศ
ช่วงเช้าวานนี้นะคะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบสี่คน
ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วยถึงเจ็ดคนก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะตัดสินใจฆ่าตัวตายตาม
ตำรวจท้องถิ่นบอกว่าเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สมาชิก
รวมตัวกันตั้งแต่วันเสาร์เพื่อเฉลิมฉลองกันภายในครอบครัว
ชาวบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ตามปกติเป็นคนร่าเริง
ไม่มีอาการของความผิดปกติทางจิตใดนะคะ
ขณะที่น้องสาวรายหนึ่งของมือมีดรายนี้ก็รอดชีวิตมาได้
หลังจากที่ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ก่อนที่ผู้เห็นเหตุการณ์จะช่วยกันทุบกระจกนำตัวออกมา
และส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งสอบสวนหาสาเหตุและก็แรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ต่อไปค่ะ